ทีนี้มาดูเรื่องของแหล่งปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นำกำลังบุกไปตรวจสอบ

ยึดรถจักรยานยนต์ได้อีกกว่ายี่สิบคันนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่ไปยึดคืนมาจากลูกหนี้เนี่ยนะคะ
รวมทั้งมีอาวุธปืนที่ไม่มีใบอนุญาตค่ะ
ซึ่งทางผู้ต้องหายอมรับว่าได้ประกอบกิจการรับจำนำ

ตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงสนที่กำลังทหาร

เข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับยี่สิบสาม หมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านพร้าวอำเภอป่าพยอมค่ะ
หลังสืบทราบว่ามีในทุนปล่อยเงินกู้เกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ด้านนางสาวนรมนวันโนไทยเจ้าของบ้านยอมรับบอกว่า
ปล่อยเงินกู้แล้วก็เปิดเป็นกิจการรับจำนำรถ
โดยคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบต่อเดือนค่ะ
ธุรกิจนี้เขาบอกว่าสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว
ไม่ได้มีการยื่นขอใบอนุญาตประกอบกิจการให้ถูกต้องตามกฎหมาย
เจ้าหน้าที่นะคะยังสามารถตรวจยึดอาวุธปืนลูกซองยาว
และปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดพร้อมด้วยเครื่องกระสุน
ซึ่งนางสาวนรมนอ้างว่ารับจำนำมาค่ะ
นอกจากนี้ก็ยึดรถจักรยานยนต์อีก ยี่สิบสอง คัน
จอดอยู่ในโรงเก็บรถเพื่อจะนำไปตรวจสอบ
ว่าเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ค่ะ คือรถพวกนี้ถูกขโมยมาหรือเปล่าแล้วถึงจะเอามาจำนำแบบนี้ อันที่สองหนีไฟแนนซ์มาหรือเปล่า แล้วก็หรือไปทำผิด

เจ้าหน้าที่บอกว่าจะดำเนินคดีกับนางสาวนรมนเจ้าของบ้าน
ข้อหาให้สินเชื่อส่วนบุคคล
ให้บุคคลอื่นยืมเงินโดยคิดอัตราดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ประกอบกิจการโรงรับจำนำโดยไม่ได้รับอนุญาต
และก็มีอาวุธปืนรวมทั้งเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง